สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐค่ะ
เป็นอะไรคุณ เปล่าผมติดหน้าติดตา อ๋อตกใจบ่ายนี้อยู่กับเราสองคนเช่นเคยนะครับ
ลอยพิมรจิตและดิฉันเชอรี่ค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้เนี่ย
ใกล้จะเข้าสู่เทศกาลแห่งความรักอย่างวันวาเลนไทน์แล้ว ก็เลยขอเอาใจคอหนังไทยกันหน่อยนะคะ
สำหรับหนังรักสุดโรแมนติกที่นำทัพโดยเต้ยเจรินพรภาพยนตร์เรื่องนี้น่าสนใจยังไง
ไปติดตามชมพร้อมกันค่ะ ต้องบอกว่าเป็นภาพยนตร์ไทยอีกหนึ่งเรื่องนะคะ
ที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดเลยนะคะ
เพื่อเป็นการต้อนรับวันวาเลนไทยในปีนี้
งานนี้ค่ะหัวเรือใหญ่อย่างซุกรัดดาวัน

มาร่วมงานแถลงข่าวกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะ
ทั้งเต้ยจรินพรโทนี่รากแก่น
ก้าวสุภาษาราพีชพัชระกันกันตะถาวร
และนักแสดงแดนกิมจิแทโอยู
พูดชื่อมาแต่ละคนเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักนะคุณนะ

ถูกต้องแล้วค่ะซึ่งพวกเขานะคะจะมาร่วมถ่ายทอด
เรื่องราวความรักของตัวละครทั้งหกคน

ซึ่งเกิดขึ้นในเมืองใหญ่คนละซีกโลก
ไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์กลอนดอนและโซ

ทำให้ทุกคนได้เจอกับใครบางคน
และทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงของความรักของแต่ละคู่
ที่นำมาร้อยเรียงเป็นเรื่องราวสุดประทับใจค่ะ
เป็นหนังที่ทำที่ทำเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะ

ที่เรามักจะไม่ค่อยรู้ตัวว่ามันเกิดขึ้นในเมืองที่พิเศษ
แล้วก็ด้วยตัวละครแล้วก็นักแสดงที่พิเศษนะคะ

เราไปทำงานค่ะ เหมือนเออไปเรียนต่อ
แล้วก็ดันไปเจอคนที่ใช่อีกคนนึง
ซึ่งก็ไปเจอแฟนเก่าก็เป็นพี่โทนี่ในเรื่อง

แต่ก็ไปเจอคนอีกคนหนึ่งที่รู้สึกว่าใช่

เราไปเดินทางไปหาแฟนทั้งคู่
แต่ว่าดันไปเจอกันเองที่นู่นนะฮะครับ
ก็ไปเจอคนที่ใช่ที่นิวยอร์กแทน
วาเลนไทน์นี้ก็ต้อนรับความรักด้วยกัน

ความรักที่คุณรู้สึกว่าคุณรู้จักมัน
คุณรู้จักมันจริง ๆ หรือเปล่า
คุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปติดตาม
ว่าบทสรุปของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย

โรงภาพยนตร์ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้นะคะ

ที่เขาเดินทางไปตามหาความฝันในเมืองใหญ่ต่าง
แต่แล้วเขาก็ได้พบกับคนคนหนึ่ง
ที่ทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนเป้าหมายเออคนเรานะเวลามีความฝันแล้วเปลี่ยนเป้าหมายคนคนนั้นต้องสำคัญจริงๆ ใช่ค่ะดิฉันว่าจะควงใครไปหาคำตอบในโรงภาพยนตร์เหมือนกัน